คุณผู้ชมค่ะไปเพิ่มรอยยิ้มกันอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ
กับช่วงจอแจ๊ริมจอของเราค่ะ

คุณพ่อมือใหม่ไงอุ้มลูกนานสงสัยเมื่อยนะคะ
เขามีวิธีแก้นะจะเป็นยังไงไปติดตามกับช่วง
คุณพ่อป้ายแดงแปรด
ดีเจพุทธคนขยันงานก็ทำลูกก็ต้องเลี้ยง
มันก็จะมีอาการอ่อนเพลียกันบ้าง ปวดเนื้อเมื่อยตัว
คุณพ่อหัวฟูเลยล่ะค่ะ
อาศัยจังหวะที่ออกมาทำงานนั่นแหละ คลายเส้นกันสักนิด
แม่ เอ็นดูคุณพ่อมือใหม่อะค่ะ
นั่นแหละแข็งเลย เขาดูแลแต่ ผู้ชายอะนะ

อดทนนะ อดทนนะ อดทนนะ อดทนอดทน
โถ ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ นุ้งเบ้นปุญญาพร
เราเป็นผู้หญิงต้องดูแลตัวเองให้ได้ค่ะ
ส่วนผู้ชายเขาต้องมีคน take care พี่
พี่ในกองอะทำถูกแล้วค่ะ ต้องเห็นใจคุณพ่อมือใหม่นิดนึง
เอ็นดูเขานะคะ อุ้ย
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ